สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
ในวันนี้นะครับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ไปปราธกฐาที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติ
แสดงความกังวลนะครับถึงสถานการณ์ในไทย
ซึ่งเนื้อหาก็คล้ายกับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติไปก่อนหน้านี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์ในเรื่องของร่างรัฐมนูล
ความปรองดองที่ยังไม่เกิดขึ้น
พร้อมระบุว่าอยากจะเดินทางกลับประเทศ
แต่ก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลักก่อนครับ
โดยเฟซบุ๊คของนายทักษิณชินวัฒน์ได้เผยแพร่บทปราธกฐา
ในงานสนทนาเป็นส่วนตัวกับทักษิณชินวัฒน์

ที่ก็ได้เผยแพร่ฉบับแปลเป็นภาษาไทย
หลังจากนั้นนะครับนายทักษิณก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ
โดยยืนยันไม่ต่างจากที่เคยให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติ
ในช่วงที่ผ่านมาว่ารัฐบาลทหารชุดปัจจุบัน
ล้มเหลวในการสร้างความปรองดอง
และเป็นการก้าวถอยหลังของประชาธิปไตยในไทย Very patient. And the military, when the first day they, uh, they seized power, they said that the reason they come, they want to uh, ตั้งแต่กองทัพ เข้าควบคุมอำนาจ ซึ่ งทาง กองทั พนั้นก็ ให้ เห ตุผลนะครั บว่าต้องการสร้าง ความ ป รองดอง ให้ กับ ประชาชน แต่ ว่าในช่วง หนึ่ง ปี ครึ่งที่ผ่าน มา พวก เขา ก ลับไม่ได้ทำ อะไรเพื่อการ ปรองดอง มิ หนำซ้ำยัง ทำ reconcile the difference of the people in the country. But so far, one and a half year, they do nothing on reconciliation. But in opposite, they are not provide.

แต่ว่ากลับพยายามใช้กฎหมายเอื้อประโยชน์ให้กับพวกตัวเอง
ทักษิณยังกล่าวถึงนางสาวยิ่งรักชินวัฒน
อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นน้องสาวด้วยนะครับว่า

อาจไม่ได้รับความยุติธรรมในคดีรับจำนำข้าว
ซึ่งนายทักษิณก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบว่า
คดีนี้เป็นเพียงคดีเดียวในโลกที่คนคิดนโยบายถูกฟ้องร้อง
และนี่ก็เป็นสิ่งที่จะห้ามเธอเล่นการเมืองได้เป็นเวลา ห้า ปี

แต่ก็น่ากังวลถึงความยุติธรรมที่เธอจะได้รับนะครับ
ทักษิณยังให้ความเห็นต่อว่าจากท่าทีของกองทัพ
เหมือนว่าพวกเขาอยากจะอยู่ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐมนูลชุดปัจจุบัน
ไม่ให้อำนาจประชาชนเป็นใหญ่
ทักษิณยังย้ำด้วยนะครับว่าอยากเดินทางกลับประเทศไทย

จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นหลักครับ